พาไปดูบรรยากาศที่แครายนะคะซึ่งก็อยู่ในพื้นที่นนทบุรีนะคะ
คุณคารินกระมุดโยธินทีมข่าวของเราอยู่ที่นั่นมาต่อเนื่องเลยนะคะ
แล้วก็รายงานเข้ามาว่าล่าสุดเหมือนกับว่าจะมีการประกาศยุติการชุมนุมในพื้นที่ที่แยกแครายแล้วนะคะ
ถ้าคุณคารินพร้อมรายงานสดเข้ามาได้เลยนะคะเชิญค่ะ
หลังจากที่บริเวณสี่แยกแครายนะครับทั้งหมดมวลชนร่วมร้องเพลงชาติไม่นานนะครับ
แกนนำก็ประกาศยุติการชุมนุมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ซึ่งในตอนนี้ครับทางมวลชนได้กระจายกันและเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ
นี่เป็นภาพบรรยากาศสดนะครับ
เมื่อสิบห้านาทีที่ผ่านมาครับบริเวณนี้หนาแน่นไปด้วยมวลชนครับผม
แต่เวลานี้ครับหลังจากที่ทางแกนนำครับประกาศยุติการชุมนุมในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีนะครับ
มวลชนทั้งหมดนะครับก็ได้กระจายกันและแยกย้ายกันกลับบ้านครับ
โดยบริเวณนี้นะครับไม่ได้มีตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับเข้ามาตรึงกำลังอยู่บริเวณนี้ครับ
แต่จะมีเพียงตำรวจในท้องที่นะครับมาดูแลความปลอดภัยเท่านั้นครับ
เนื่องจากบริเวณนี้นะครับต้องบอกคุณผู้ชมครับเป็นพื้นที่ในจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ไม่ได้มีการประกาศใช้พระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินนะฮะ ซึ่งบริเวณสี่แยกแครายนี้ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยหนาแน่นไปด้วยมวลชนที่บางส่วนนะครับ
ก็กระจายกันมาจากบริเวณห้าแยกลาดพร้าวนะครับซึ่งได้ประกาศยุติการชุมนุมไปก่อนหน้านี้
ตอนนี้ครับการจราจรบนสี่แยกแครายตอนนี้กลับมาปกติแล้วครับ
เปิดให้รถทุกช่องทางสัญจรไปมาได้นะครับ เรียกได้ว่าบริเวณนี้คล้ายๆกับการทำแฟลชม็อบนะครับ
และในวันพรุ่งนี้นะครับทางแกนนำได้ประกาศบนรถขยายเสียง
หลังจากที่ร่วมร้องเพลงชาติพร้อมๆกันนะครับว่าในวันพรุ่งนี้ให้ติดตามทางแฟนเพจนะครับ
ว่าจะมีนัดกันอีกในเวลากี่โมงนะครับแต่เรื่องสถานที่นะครับ
ก็อาจจะใช้บริเวณสี่แยกแครายนี้หรืออาจจะเปลี่ยนไปที่อื่นครับ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดจากบริเวณสี่แยกแครายครับ
ครินทร์ กมุตโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสี่แยกแครายครับ